ต่อกันที่สาราเฉลิมกรุง
วันนี้ต้องโปรโมทให้นะคะป้าเม้ามา

ก็คือมาคอนเสิร์ตนะคะโอ้คอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะคะ

คือมีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
พาปู่ย่าตายายไปได้นะคะ ถ้าบัตรไม่พอบัตรที่ละพันบาทเนี่ยค่ะก็ไป
การจะนัดเจอหนุ่มนี่ค่อนข้างยากอัน
มันไม่ค่อยจะโดนตีตายแต่เรามองค่ะก็มองว่าคนนั้นก็หล่อดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหลกันมา
ถ้าไทย Ticket Major ไม่ทันก็ไปที่หน้าหน้าเลยนะคะ